ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยที่พิษโควิดกำลังเล่นงานอยู่เนี่ยนะคะหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบหลากหลายอาชีพเลย
บางทีเนี่ยไม่มีรายได้ไม่มีเงิน แต่ถ้าสมมติเกิดว่ามันมีช่องทางพอจะทำเงินได้
เดือนหนึ่งสักหมื่นห้าทั้งสองสักสองหมื่นเนี่ยเป็นคุณเอาไหม
เอาใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นจะพาไปดูเผื่อจะเกิดไอเดียบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่เห็นภาพมุมสูงอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะเป็นไร่มะขามเทศ
มะขามเทศนี้มีอยู่ห้าไร่ค่ะสี่ร้อยกว่าต้นของในปินเทียบกลาง
เป็นเกษตรกรที่ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงที่โคราช
ทีนี้เนี่ยก็หันมามาตอนกิ่งมะขามเทศขาย
จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่วนเกษตรกรแล้วก็ชาวบ้าน
อีกหลายรายในพื้นที่เนี่ยก็ตกงานไม่มีงานทำ ส่วนฝั่งของในปิน
เขาบอกว่าไม่ท้อนะแม้จะมีวิกฤตแต่ต้องสร้างโอกาสเสมอ
เลยตัดสินใจค่ะมีการทำแบบนี้คุณผู้ชม
โดยเขาตอนกิ่งมะขามเทศแล้วก็ขายค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามะขามเทศถือว่าเป็นพืชที่ปลูกดูแลง่าย
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไร
และที่สำคัญคือมันทนแรงให้ผลผลิตดีน้ำหนักดี
ขายง่ายได้ราคาดีถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูง
ในกลุ่มคนที่รักสุขภาพนะคะ
แล้วในไทยก็มีมะขามเทศอยู่หลายสายพันธุ์ที่เขาปลูกทั่วไป
อย่างสายพันธุ์พื้นเมืองลักษณะใบมันก็จะเล็กหน่อย
รวมถึงพันธุ์ดีมีขนาดใบใหญ่
โดยงานราชการเขาก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก
มะขามเทศฝักใหญ่มะขามเทศพันเพชรโนนไทย
เอาเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของไร่มะขามเทศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าผมทำกิ่งพันธุ์ปีนี้ขายไปได้
เกือบ สองพันห้าร้อย กิ่ง นะครับเฉพาะทำกิ่งพันธุ์ขาย

โอ้โหนี่ขายดี มาก ขาย ไปเยอะเลยนะคุณ ผู้ชมว่าผม ทำกิ่งพันธุ์ ปีนี้ขายไป
ก็เลยถามไงว่าอย่างกิ่งพันธุ์สายพันธุ์เพชรนนไทยเนี่ยแพงไหม
ก็ทางคุณ ปินเขา ก็บอกว่า ราคากิ่งหนึ่งเนี่ย สามสิบห้า บาท จะ แห้งยังจะไปขึ้นฐานยังก็หาย
ดังนั้นที่บอกว่าขายได้เป็นพันๆเนี่ยนะเป็นพันๆกิ่งเนี่ยนะ
คิดเป็นเงินค่ะเดือนนึงก็ได้หมื่นห้าถึงสองหมื่นแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงโควิดระบาดได้เป็นอย่างดีเลยแหละ อืม ครับ
อะก็ลองดูลองดูนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางทำมาหากินเนอะ
ถูกต้องค่ะ รวมถึงช่วงนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะได้รู้ไงว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไร
ไม่แน่สิ่งที่รักสิ่งที่ชอบอาจจะมาเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ